เพราะเกี่ยวข้องกับชีวิตของพวกเราทุกคนนะครับ
เมื่อวานนี้ครับนักท่องเที่ยวที่อยู่ที่หาดนพรัชธาราที่กระบี่
เขาตื่นเต้นมากเพราะว่ามันมีพายุงวงช้างสองลูกดูสิ

ชาวเน็ตก็ต้องถ่ายคลิปเสียฮะนานๆจะเห็นทีแล้วก็ไปโพสต์ในโซเชียลนะครับเป็นคลิปภาพปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะฮะพายุงวงช้างสองลูกก่อตัวขึ้นกลางทะเล
ก็มีคนถ่ายไว้แล้วก็ถูกแชร์ในสังคมโซเชียลครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนานกว่าสิบนาที
ลูกหนึ่งก็ใหญ่หน่อยอีกอันหนึ่งก็เล็กกว่าหน่อยนะครับ
เกิดขึ้นทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของหาดนพรัฐธาราครับ
ที่ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบีครับ
เมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้เองนะฮะ
เป็นจังหวะเดียวกันกับการโหวตเลือกนายกเลย

ก็เลยเป็นพายุสองอันเกิดขึ้นมา

ก็สร้างความตื่นตาตื่นใจตื่นใจ

ทางด้านของนายสมศักดิ์เตบบุตรครับ
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตะบนหนองทะเลก็บอกว่า
พายุเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบ

หนึ่งหลังเสียหายเล็กน้อยเท่านั้นครับ
เนื่องจากว่าหลังคาที่เป็นกระเบื้องแตก

แต่ว่าไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
ขณะที่นายสุกายจันอ่อนนายกอบตหนองทะเล
ก็นำคณะลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเสียหาย
แล้วก็ดูแลช่วยเหลือผู้ที่มีผลกระทบ
กับพายุงวงช้างสองลูกนี้ต่อไปนะครับ